ไหนก็น้องลิซ่ามาแล้วขอลิซ่าต่อเลยละกันนะคุณผู้ชมนะคุ้นกันไหม
นี่คำขวัญบุรีรำเหรอเนี่ย
นี่คือคำขวัญจังหวัดบุรีรำแต่จริงคำขวัญเนี่ยไม่ได้มีต่อท้ายด้วยน้องลิซ่า
แต่ว่าด้วยความคนรักน้องลิซ่าขอเติมเข้าไปหน่อยแล้วกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งชื่อเสียงแล้วก็ความดังของน้องลิซ่าเนี่ยเอาจริงเหมือนเป็นโลโก้ประจำจังหวัดไปแล้วคุณผู้ชม
และด้วยความดังของเพลงลาลิสาล่าสุดนี้นะคะโซโลเดี่ยวของน้องที่ปล่อยออกมานี่นะคะ
นอกจากจะทำให้คนมาสนใจเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่น้องได้สื่อผ่านตัวของน้องแล้วนะฮะ
ฉากประสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรำบ้านเกิดของสาวลิซ่าตอนนี้กลายเป็นที่พูดถึงค่ะ
รวมไปถึงล่าสุดนี้นะคะน้องลิซ่าเขาได้ให้สัมภาษณ์ไว้พูดถึงร้านลูกชิ้น ยืนกิน ลูก ชิ้น
น้องน้องบอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะกลับไปทานคุณผู้ชมทีนี้เป็นไง
โอ้โหตอนนี้หลายคนพูดถึงจังหวัดบุรีรำกันมากขึ้นเป็นพิเศษเลย
วันนี้เอางี้คุณผู้ชมขอรวบรวมเหล่าคนดังชาวบุรีรำบางส่วนนะ
โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาฝากกันค่ะพี่แจ๊

ใช่ค่ะขอเริ่มต้นกันที่คนนี้เลยละกันนะคะนักร้องหนุ่มฟลุ๊กจิตกรค่ะ
หรือว่าฟลุ๊กวงไอน้ำนั่นเองนี่เป็นเพื่อนสมาชิกวงไอน้ำมาด้วยนะคะ
วมไปถึงสมาชิกในวงทุกคนเนี่ยล้วนเป็นชาวบุรีรำทุกคนเลย
แน่นอนว่าวงนี้เขาชื่นชอบการเล่นดนตรีไล่ลากความฝันด้วยการเดินสายประกวด
ถ้าจำกันได้ปีนู้น สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คุณผู้ชม มีซิงเกิลแรกเนี่ยเชื่อว่าทุกคนรู้จัก
ลงรักคนมีเจ้าของแอบมอง ปีสองพัน อยู่ทุกวัน
ห้าร้อยสี่สิบหก รักคนมีเจ้าของโด่งดังทั่วประเทศคุณผู้ชมค่ะตอนนั้นโฟเป็นนางเอก เอ็ม วี
กลายเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นขวัญใจเพลงในยุคนั้นสุดค่ะ
ก็โด่งดังกันไปนะคะมาต่อกันอีกหนึ่งศิลปินละกัน
แต่คนนี้มาแบบเดี่ยวดังคนเดียวไม่เผื่อใครเลยจ้า
สิงโตนำโรค เอ้ย สิงโตนำโชค ถูกต้อง แล้ว เออศิลปินอารมณ์ดีค่ะที่มีกีตาร์แล้วก็โอคูเลเล่นี่แหละค่ะ นำ โชค เว้ยไปว่าเพิ่น จังซาน
เป็นแบบว่าของคู่กายเลยสิงโตนะคะมีเพลงฮิตมากมายเลยที่หลายคนเนี่ยร้องตามกันได้ทั่วเมืองเลยนะคะ
นอกจากฝีมือทางด้านดนตรีจะจัดจ้านแล้วพักหลังคุณผู้ชมค่ะ
มาเพิ่มค่ะมาเอาดีทางด้านพิธีกรด้วยนะอันนะยังนั่งแท่นเป็นโค้ชรายการประกวดร้องเพลงชื่อดังอีกด้วยล่ะค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคนบุรีรัมย์เนี่ย มีวงดนตรีนะคะ เดี่ยวไปแล้วมาคุณผู้ชมค่ะ มีโดนวงดนตรีกันบ้างดีกว่า ใช่นะคะ

หญิงลีศรีจุมพลคนนี้บอกเลยแจ้งเกิดท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ

เต้นตามทุกหัวเมืองเลยค่ะ

หญิงลียังมีธุรกิจที่บ้านเกิดด้วย

หญิงลีล้านลาที่บ้านเกิดค่ะ
เป็นกลายเป็นแบบว่าที่จุดต้อนรับแฟนคลับไปด้วยในตัวแบบนี้นะคะ

พระเอกค่ะพระเอกผู้ล่วงลับนะคะคุณปอทฤษฎี
แล้วก็ลูกสาวตัวน้อยน้องมะลินั่นเองคุณผู้ชม
ทั้งคู่มีสายเลือดเป็นบุรีรำโดยแท้จริงเลยค่ะ

เพราะว่าคุณปอเนี่ยเป็นที่รักของคนบุรีรำเลยนะคะ
ฝากลูกสาวเองนะคะก็ฉายแววซุปตาตั้งแต่เด็กค่ะ
ยิ่งโตขึ้นความสามารถแล้วก็การได้รับการสนับสนุนนะคะ

คือแบบสับสนมากแล้วเต้นเก่งมากจริงคุณผู้ชม
แล้วน้องมะลิเนี่ยเขาชอบพี่ลิซ่ามากนะ

ก็เลยทำให้น้องมะลิเนี่ยฉายแววความเป็นซุปตามากยิ่งขึ้นค่ะ
เชื่อว่าสักวันหลายคนก็บอกนะคะว่าน้องมะลิเจริญลอยตาม
จะเจริญรอยตามน้องลิซ่าหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นคนบุรีรำเหมือนกันนะคะ
แล้วก็บุรีรำจริงแล้วก็ใกล้จังหวัดบ้านเกิดพี่แจ๊กกะรีนนะสุริน
เวลาเดินทางกลับบ้านก็ต้องลงสนามบินบุรีรำก่อน
แล้วก็ไปสุรินทร์ก็คือได้เห็นตลอดเลยนะคะ

ตัวจริงค่ะแฟนพันธ์แท้คุณผู้ชมค่ะ
ขอแบบว่าสนับสนุนศิลปินทุกท่านเลยก็แล้วกัน